ทีนี้มาดูเรื่องของรถเมย์สายห้าหนึ่ง
กรมการขนส่งทางบกเขาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเตรียมยกเลิก
การใช้งานของรถเมย์สายนี้แล้วนะคะ
เพราะว่ารถเมษายนี้ขึ้นทางด่วน
แล้วมีกลุ่มผู้ใช้รถส่วนตัวร้องเรียนสายห้าหนึ่งห้าเนี่ย
บอกว่าเป็นต้นเหตุเลยทำให้รถสะสมติดอยู่บนทางด่วน
แต่ผู้โดยสารเขาก็ไม่เห็นด้วยไงเพราะฉะนั้นเตรียมล่ารายชื่อให้ระงับคำสั่งนี้นะคะ
เพราะผู้โดยสารเขาจะใช้งานเขาก็เดือดร้อนนะถ้าสายนี้มันไม่มีใช่ไหมคะ จากกรณีผู้ใช้ Facebook โพสต์ภาพพร้อมข้อความเกี่ยวกับรถประจำทางสาย ห้าหนึ่งห้า
ซึ่งรับส่งผู้โดยสารตั้งแต่แยกอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ

จะถูกกรมการขนส่งทางบกยกเลิกสัมปทานการเดินรถประจำทางสายนี้
ในช่วงเวลาเร่งด่วนตั้งแต่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไป
เพราะสาเหตุก็เพราะว่ามีคนร้องเรียนเรื่องรถโดยสารวิ่งบนทางด่วน
ทำให้รถยนต์ปกติไม่ได้รับความสะดวกในการเดินทาง
ทางกรมการขนส่งทางบกก็เลยจะยกเลิกเส้นทางการเดินรถนี้เนี่ยนะคะ
ใจความสำคัญของโพสต์นี้เนี่ยพูดถึงปัญหาเรื่องเส้นทางรถเมล์สาย ห้าหนึ่งห้า ที่ต้องผ่าน
ก็คือบริเวณถนนราชวิถีแยกการเรือน
หน้ามหาวิทยาลัยราชพัฒน์สวนดุสิตและสะพานกรุงธนบุรี
จะมีจุดที่รถติดหนักแบบหนักมาก หนักจนเขาบอกว่า
ใช้คำว่าหนักจนชีวิตไม่ต้องทำอะไรแล้ว ดูซีรีส์จบเป็นตอนๆก็ไปไม่ได้
ก็เลยทำให้รถเมษายนี้เกิดแนวคิดว่าจะหลบเส้นทางดังกล่าว
ด้วยการไปใช้ทางด่วนแทน ค่ะ ก็คือทางด่วนที่ถนนพระรามหก
และไปลงที่ถนนสิรินทรเพื่อเลี่ยงเส้นทางที่ติดค่ะ
จะได้ให้ประชาชนที่ทำงานในกรุงเทพชั้นในได้รับความสะดวกรวดเร็วในการเดินทาง
ซึ่งหลังจากข้อความนี้เผยแพร่ออกไป
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเห็นเป็นจำนวนมากว่าเหมาะสมหรือไม่
และอยากให้ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง
ที่เป็นขาประจำแล้วก็ผู้ใช้รถเมย์ในการเดินทางส่วนใหญ่
รับว่าไม่เห็นด้วยกับการร้องเรียนเรื่องนี้หรอกค่ะ
เพราะปัจจุบันเรื่องปัญหาจราจรติดขัดเนี่ย
มันเป็นเพราะหลายคนเลือกจะเดินทางไปทำงานด้วยรถส่วนตัว
มากกว่าเดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพนะคะ
ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้อยากให้ทบทวนแนวคิดในการยกเลิกการเดินรถบนทางด่วน
ในช่วงเวลาเร่งด่วนของรถเมย์สายห้าหนึ่งห้านี้
ใหม่คือคิดทบทวนแนวคิดนี้ใหม่นะคะ ยอมรับค่ะว่าหากแนวคิดนี้มีคำสั่งเด็ดขาด
ก็อาจจะต้องปรับตัวในการเดินทางต้องเผื่อเวลามากขึ้น
การที่รถเมย์ขึ้นทางด่วนก็ช่วยย่นระยะเวลาในการเดินทางได้มากถึง สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงด้วยค่ะ
ไปฟังเสียงของผู้โดยสารกันหน่อยค่ะ จริงผมมองว่าไม่เห็นด้วยครับ
เพราะว่ามองว่าถามว่าเป็นทางเลือกดีกว่า
แต่ถามว่าเขาจะลดจำนวนคันไหมก็ต้องลองดูว่าถ้าลดจำนวนคันลงแล้วมันมีผล
หรือไม่มีผลก็ต้องพิสูจน์ดูครับ เออคือก่อนยกเลิกก็ต้องต้องต้องทดสอบดูก่อน
ถือว่า ถือว่าสั้นลงกว่า เราเรามองว่ามันสั้นลงกว่านะ
แต่ว่าไม่เคยจับเวลาสักเท่าไหร่แต่ว่ามองว่าปกติเราเราเคยขึ้นรถตู้ใช่ไหมฮะ
ที่เป็นเป็น ขึ้นทางด่วนอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดมีทางเลือกในการขึ้นรถเมล์ที่เป็นทางด่วนเนี่ย
อาอาจจะค่าบริการถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นช่องทางที่ทำให้เราเลือกได้
ซึ่งอาจจะต้องจัดสรรเวลาดีๆครับว่าถ้าเกิดรถขึ้นทางด่วนช่วงเร่งด่วนเนี่ย
อาจจะมีจำกัด จำกัดคันไม่ใช่ทุกคันก็ต้องรอเวลารู้เวลาขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ขณะเดียวกันก็มีเฟซบุ๊คของ ชำนาญอยู่สะอาด
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการเขตการเดินรถที่หกนะคะโพสต์คลิปบรรยากาศที่พนักงานรวบรวมรายชื่อผู้ใช้บริการ
สะพานกรุงธนบุรี สิ้นสุดที่ศาลายา มี แปด รอบช่วงเช้าค่ะ
ก็คือตีห้าถึงเจ็ดโมงครึ่งที่วิ่งขึ้นทางด่วน
และเจ็ดเที่ยวช่วงเย็นตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม
เนื่องจากการจราจรช่วงถนนราชวิถีนั้นติดขัด
รถเมษายนี้เพิ่งเริ่มทดลองเดินเส้นทางดังกล่าวเมื่อวันที่สี่
มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองนะคะเดือดร้อนแล้ว
ก็ต้องฟังทั้งเสียงของผู้โดยสารผู้ใช้บริการด้วยนะคะ